พิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญแต่โบราณไม่มีการบันเลงเพลงประกอบ
เพิ่งริเริ่มขึ้นหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยครูมนตรีตราโมทเป็นผู้บรรจุเพลง ดังนี้
เมื่อพระยานแรกนาอธิษฐานเลือกผ้านุ่งบันเลงเพลงสาธุการ
เริ่มพิธีไถรีสามรอบแรกบรรเลงเพลงเชิดฉาน
จากนั้นไถดะอีกสามรอบบันเลงเพลงโคมเวียน
ไถกลบครั้งสุดท้ายสามรอบโดยหว่านธัญพืชไปด้วยบรรเลงเพลงปลูกต้นไม้
พิธีนำพระโคไปเสี่ยงทายไม่ต้องบันเลงเลยเมื่อถึงเวลาเสด็จพระราชดำเนินกลับจึงบรรเลงเพลงกราวรำส่งท้าย
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน